มีพนักงานบริษัทนะฮะเขาใช้บันไดปีนขึ้นไป
จะไปตัดก้านมะพร้าว
พลาดเสียหลักร่วงตกลงมา
รั้วเหล็กนี่เสียบแขนอยู่
แล้วมันเป็นภาพน่าหวาดเสียว

ใช่ไหมแล้วพาไปหาหมอ

นี่เป็นบริษัทแห่งหนึ่งแถวสำโรงใต้นะครับ

คนที่ถูกรั้วเหล็กเนี่ยเสียบแขนอยู่นี่คุณกัมปนาศ
โอ้โหแขนขวาดูสีหน้านี่แบบอิดโรยแล้ว
ต้องหันหน้าไปทางอื่นต้องไม่มองแผลตัวเองนะ

นี่ฮะเขาต้องเอาร่มมาช่วยกางนะฮะ

ไหนจะเสียเลือดไหนจะแดดร้อนเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
คือคุณกัมปนาศเนี่ย

นี่ตัดเหล็กลงมาก่อนนะ
เดี๋ยวเหล็กกับแขนนี่ไปให้หมอจัดการอีกทีนึง
ใช่ต้องไปทั้งเหล็กเสียบอยู่นั่นแหละ

ไม่ได้ดึงออกไม่ได้ไงพี่อุ๋ยใช่ไหมล่ะ

แต่ตอนตัดมันก็สะเทือนนะค่ะนี่ฮะทุกผู้ชมครับ

กำลังใช้บันไดเนี่ยพิงกำแพงรั้วขึ้นไป
เพื่อไปตัดก้านมะพร้าวเห็นไหม
มันยื่นออกนอกรั้วบริษัท
เดี๋ยวจะไปล้ำที่คนอื่นเขา
ทีนี้จังหวะพอขึ้นไปแล้วจะตัดเนี่ยบันไดมันถลายฮะ
ตัวเขาก็เลยร่วงตกลงมาแล้วเหล็กมันเสียบปึ๊กเข้าไป
โอ้โหมีผู้ที่เขาเป็นพยาบาลประจำบริษัท
เนี่ยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดี
ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ

กัมปนาศติดอยู่ข้างบนเหล็กเสียบอยู่
แล้วอาการแบบท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้ว
เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะแล้วก็เสียเลือดไปมาก
ก็เลยต้องปีนขึ้นไปเอาร่มมากางให้
แล้วก็โทรแจ้งกันประสานกันแล้วกู้ภัยก็มาช่วย

นี่ท่อนเหล็กที่ต้องแบบตัดทิ้งออกมาก่อน